เข้าร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดจากการติดใจเรื่องการรักษาของแพทย์
ที่ก่อนเกิดเหตุบอกว่าตรวจไม่พบเม็ดมะขามในหลอดลมของลูกสาว
แต่เมื่อลูกสาวเสียชีวิตแพทย์กลับบอกว่าสาเหตุมาจาก
เม็ดมะขามอุดตันหลอดลมทำให้เด็กขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิต

ถ้าหมอช่วยชีวิตตั้งแต่ที่แรกตั้งแต่เข้าห้องผ่าตัด
หรือทำการรักษาโดยรอบครอบ
ไม่ให้ลูกผมต้อง โคม่าออกมาจากห้องผ่าตัด
ให้ทางโรงพยาบาลชี้แจงแล้วก็ ผมต้องการให้ นำศพน้อง
ไปผ่าชนสูตรที่มธรรมศาสตร์เพื่อเป็นที่โรงพยาบาลเป็นกลาง
เพราะผมไม่เชื่อใจโรงพยาบาลพระนั่งเก้า
นายประสิทธิ์ดวงมาลัยพ่อของน้องทัพทิมอายุสองขวบเล่าทั้งน้ำตา
หลังมีโอกาสได้พูดคุยกับลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย
เมื่อวันที่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมาวันนั้นลูกสาวยังวิ่งเล่น
และพูดคุยได้ปกติกระทั่งกลางดึกของวันเดียวกัน
ลูกสาวกลับมีอาการสุดหนักหายใจไม่ออกก่อนจะเสียชีวิตลง
ในเวลาสามนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่สิบสามมีนาคม
โดยติดใจว่าทำไมณเวลานั้นแพทย์ไม่ยอมรักษาอาการลูกสาวเลย เขาไม่น่าจะเสียชีวิตในห้องผ่าตัดโดยที่หมอเข้าไปเลยไม่ได้ผ่าตัดอะไรเลยและออกมาก็อาการก็โคม่า โคม่ามาปั๊มหัวใจที่ห้องวิกฤตประมาณสักตีสามเสียงเครื่อง
ปลุกแฟนให้ไปดู ช่วยกันดูเสร็จปุ๊บ พยาบาลยังตามหาหมออยู่ครับอีกเป็นเกือบครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็ออกมาบอกผมว่า ช่วยเต็มที่แล้ว
ลูกผมเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจภายในยี่สิบนาทีครับ
พ่อเด็กเคราะห์ร้ายเล่าต่อว่าไม่เข้าใจว่าทำไมแพทย์ถึงเอ็กซาเรย์
ตรวจหาเม็ดมะขามไม่เจอตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมีนาคม
ซึ่งเป็นวันแรกที่นำตัวลูกสาวเข้ารักษาที่โรงพยาบาล
แต่หลังลูกสาวเสียชีวิตกลับมาบอกว่าเม็ดมะขามอุดตันหลอดลม

ซ้ำยังสอบถามว่าทางญาติติดใจเอาความหรือไม่
คุณพ่อเราก็ทำทำเต็มที่แล้วหมอทำเต็มที่แล้วช่วยช่วยน้องได้ประมาณนี้
คุณพ่อติดใจเอาความโรงพยาบาลไหม
ในช่วงนั้นเราไม่รู้ว่าเราติดใจคืออะไรความติดใจเกิด
เราเสียใจเราไม่รู้จะบอกว่ายังไง
แล้วหมอมาบอกผมบอกคุณพ่อต้องพาน้องเข้า ผ่าชันสูตรศพนะ
งั้นเอาศพน้องออกไม่ได้
ผมก็เลยบอกว่าทำไมจะเอาออกไม่ได้
ลูกผมช้ำแล้วผมไม่ผ่าหรอกหมอ
สักพักหนึ่งเขาก็เข้าไปในห้องอีกไปปรึกษากันเลย
เขาก็ออกมาบอกผมอีกว่า ต้องผ่า

แล้วเขาออกมารอบที่สามเขาถึงยอมบอกโอ้ไม่ผ่าก็ได้คุณพ่อ
การสูญเสียลูกสาวไปอย่างไม่มีวันกลับ
ทำให้นางสาวประหยัดมวลประเสริฐผู้เป็นแม่สัญชาติลาว
ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
พาไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนนทบุรี
ให้ช่วยตรวจสอบและเอาผิดแพทย์เจ้าของไข้
โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าพร้อมทั้งขอให้
ตำรวจสพรัฐนาธิเบสส่งศพลูกสาวผ่าชนะสูตร
ที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต
ด้านนายแพทย์สกลสุขพรมรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
พร้อมแพทย์หญิงวีรยาสุรารักษ์หัวหน้ากลุ่มหูตาคอจมูก
ได้ออกมาชี้แจงขั้นตอนการรักษา
วินิจฉัยและทำการผ่าตัดเอาเม็ดมะขามออกในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม
แต่เครื่องมือของโรงพยาบาลไม่สามารถนำออกมาได้
จำเป็นต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสิริราช
แม้จะมีความเสี่ยงสูงต่ออาการของเด็ก
โดยระหว่างเตรียมทีมแพทย์ให้มีความพร้อมทั้งการนำส่งผู้ป่วย
และแผนการผ่าตัดครั้งที่สองในกรณีนำส่งไม่ได้นั้น
เด็กยังมีอาการปกติจึงสั่งรอดูอาการ
ซึ่งสาเหตุที่เด็กกลับมามีอาการสุดจนเสียชีวิตลงนั้น
เพราะเม็ดมะขามติดอยู่ในหลอดลมใหญ่
โดยแพทยอมรับว่าเป็นตำแหน่งที่ยาก
ต่อการใช้เครื่องมือนำเม็ดมะขามออกมา
และมีความเสี่ยงมากต่อการรักษา
สิ่งแปลกปลอมที่เคลื่อนไหวได้เองขนาดใหญ่
ในหลอดลมของเด็กเล็ก ซึ่งมีความเสี่ยงสูงมากที่สุดนะคะ
ว่ามันจะพลิกกลับ แล้วมันก็จะอุดตันหลอดลม
ณวินาทีไหนก็ไม่มีใครทราบ
ก็คือวินิจฉัยยากด้วย คือถ้าไม่ไม่ลองไปส่องดูก็จะไม่เห็น
คือใจเนี่ยจะต้องไปศิริราชนะคะ
เพียงแต่ว่าการเคลื่อนย้ายด้วยโรคเอง

ของสิ่งแปลกปลอมขนาดใหญ่นี้
อุดกั้นได้ตลอดเวลาทำให้เด็กไม่สามารถหายใจได้ นะคะ
อันนี้ก็คือเพราะที่ที่เป็นเป็นการประเมินเรื่องความเสี่ยงตอนเคลื่อนย้าย
ถึงมีผลกับการตัดสินใจของคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยส่วนหนึ่ง
ส่วนกรณีญาติติดใจเรื่องการสื่อสารของพยาบาลที่รักษา
ว่าให้งดอาหารก่อนส่องกล้องนั้น
ทางโรงพยาบาลยืนยันว่าจะสอบถามพยาบาลคนดังกล่าว
ว่าข้อเท็จจริงแล้วได้มีการชี้แจง
แต่ญาติไม่เข้าใจหรือไม่ได้ชี้แจง
เนื่องจากพยาบาลและแพทย์ที่รักษาจะต้องทำงานประสานกันอยู่แล้ว
หลังจากนี้ทางโรงพยาบาลจะนัดพ่อแม่เด็ก
ทำความเข้าใจเรื่องการสื่อสารในประเด็นที่อาจไม่ตรงกันอีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน